มาตามความอัปเดตคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยก็แล้วกันจริง
อันนี้ก็ถือว่าน่าจะสะเทือนอยู่เหมือนกันในพื้นที่
ก็เรื่องหลังจากที่วิศวกรหนุ่มคนหนึ่งที่เขาไปรมควันตัวเองเสียชีวิตอยู่ในรถ
มีคนไปพบศพแล้วปรากฏว่ามันมีจดหมายที่เขาเขียนเอาไว้ใช่ไหม

เป็นกระดาษสามแผ่นเขียนจดหมายไว้เป็นเรื่องราว
เกี่ยวกับที่ทำงานและเล่าบรรยายรายละเอียด

แล้วสุดท้ายเขาก็ยังทิ้งไว้ลักษณะว่า

ที่เขาถูกกดดันจากเรื่องของการทำงาน
และเขาไม่อยากจะมีส่วนร่วมในเรื่องของการทุจริตเหล่านี้

แล้วคุณผู้ชมคะแน่นอนว่าล่าสุดคือทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ไปได้ภาพนะคะเป็นการทำงานวันสุดท้ายของเจ้าตัวค่ะ
โดยผู้เสียชีวิตก็คือคุณพานุเมฆนะคะ

ศวกรโยธาอายุยี่สิบเจ็ดปี

ใช่ทำงานอยู่ที่สำนักงานเทศบาลตำบลนากลางอำเภอนากลางที่หนองบัวลำพู
เนี่ยในภาพพบว่าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเขาขับรถเข้ามาที่สำนักงาน

เข้าไปเซ็นชื่อตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่กลายเป็นพอวันที่ยี่สิบห้าตอนประมาณสามทุ่ม
ที่ริมบึงศรีฐานที่มขอนแก่น
มีคนไปเจอว่าเขาเป็นศพรมควันตัวเองอยู่ในรถนั่นแหละค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกพบจดหมายที่เขาเขียนด้วยลายมือตัวเองสามแผ่น
ระบายความในใจเอาไว้ยาวเหยียดเลยทีเดียว

ใช่ เนื้อความในจดหมายบอกแบบนี้ตัดพ้อเรื่องของการทุจริตในที่ทำงาน
ตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาเพิ่งบรรจุเข้าทำงานได้เพียงแค่หกเดือน
แต่กลับได้รับมอบหมายให้คุมงานตั้งแต่เดือนแรกทั้งที่ยังไม่รู้ระเบียบราชการ
และไปเจอการทุจริตในระบบราชการท้องถิ่นที่ผู้บริหาร
คอยจะหาเศษหาเลยจากโครงการ
ผู้ตายตั้งใจจะลาออกตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาเขาบอกแบบนี้
แต่มีงานโครงการต้องเคลียร์อีก สามถึงสี่ งานสุดท้ายเขาจบชีวิตตัวเองซะก่อนนะคะ
เพราะคงทำใจทำงานต่อไปไม่ได้
จดหมายฉบับนี้เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ครอบครัวเขาเชื่อว่า
และทำให้เครียดถึงขั้นฆ่าตัวตายตัวพ่อเองก็ยังบอกด้วยปกติเนี่ย
คือลูกเนี่ยนายพานุเวศเป็นคนซื่อสัตว์ตรงไปตรงมา
เรื่องนี้ครอบครัวบอกอยากให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบเรื่องของการทุจริตในสำนักงานเทศบาลนากลางค่ะ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมครับปปชของจังหวัดหนองบัวลำพูไปแล้วนะคะ
ครับไปทำอะไรไปตรวจสอบโครงการเลยค่ะ
เพราะในจดหมายมันมีการระบุเรื่องของการเนี่ยสร้างถนนโครงการก่อสร้างนี้
มีเรื่องของการเอาลักษณะคล้ายเอาดินมาโปะมาทำให้เรียบ
มาทำอะไรคือเหมือนทำไปก่อน อ๋อนี่ไงชื่อผู้ควบคุมงานคือชื่อผู้ตายเลยนะ
พอทางด้านปปชเข้าไปตรวจสอบนะคะ ก็เขาบอกว่าไอโครงการปรับปรุงถนนเนี่ย
จดหมายมันมีเรื่องนี้ระบุเอาไว้ว่ามีการทุจริตงบประมาณในการก่อสร้าง
ทำให้ถนนนั้นไม่ได้มาตรฐานยังผูกพัง อืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องของระบบประมูล
การประมูลว่ามันมีการหัวประมูลหรือไม่
ก็จะเป็นตามข้อมูลที่เจ้าตัวหรือผู้ตายเนี่ยเขียนเอาไว้

คือจริงท่านก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกเอ่ยอ้างอยู่ในจดหมายด้วย

ทีนี้คือท่านก็ออกมาบอกแบบนี้และเปิดเผยว่า

มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นในระบบสังคมไทย
ปฏิเสธไม่ได้ไม่ได้นะคะแต่ก็พร้อมให้ปปชเข้ามาตรวจสอบ
ถ้าพบการทุจริตท่านบอกท่านยินดีนะ
ที่จะเข้าสู่กระบวนการตามขั้นตอนด้วยค่ะ
คือด้วยความเคารพครอบครัวผู้ตายนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้อย่างไรก็ตามนะฮะ
อันนั้นก็เป็นหลักฐานอย่างหนึ่ง
แต่ก็ต้องรอการพิสูจน์นะฮะจากปปชจังหวัดนะครับ

ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับ ทุกฝ่ายเลยนะ คะเรื่องนี้นะคะ อ่า อืม ครับ